คะไปดูเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดชัยนาทเดี๋ยวให้ไปดูภาพคนเจ็บก่อนเลยแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังคนเจ็บนะคะในแผนอายุก็เยอะแล้วอายุหกสิบห้าปีถูกคนร้ายอะค่ะเอามีดฟันเข้าที่หลังเข้าที่ตัวบาดแผลนี่เวอะหวะนอนร้องขอความช่วยเหลือดูสิคะ
ชาวบ้านก็ต้องมาคอยช่วยกันมาปฐมพยาบาลแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลดมยาดมเลยเลือดออกเยอะมันเข้าจุดสำคัญนะคะ
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือเป็นเพื่อนบ้านอืมคนก่อเหตุเนี่ยบ้านอยู่ด้านในด้านในของที่ดินของลุงแผนคนนี้ค่ะอ่า
ที่ดินก็เป็นที่ตาบอดต้องเดินผ่านบ้านของลุงแผนทุกวันครับเขาอ้างว่าลุงแผนคนนี้ไม่ยอมให้เขาใช้ทางผ่านเข้าบ้านตัวเองที่อยู่ด้านในแล้วยังไงแล้วทะเลาะกันลุงแผนน่ะผลักพ่อเขาล้มสองรอบครับเขาก็เลยโมโหเข้าไปหยิบมีดแล้วก็มาฟันลุงเลยเขาบอกแบบนี้นะคะนี่ค่ะลุงแผนนะคะนายสละพรมคล้ายอายุ๖๕นะคะถูกมีด

สุดท้ายนะคะญาติของผู้ก่อเหตุประสานตำรวจนะคะสภ.สังขบุรีเพื่อมอบตัว รับสารภาพค่ะว่ามันเป็นเรื่องของที่ดินทางผ่านเข้าออกเนี่ยค่ะที่ดินของผู้ก่อเหตุอยู่ด้านใน เป็นที่ตาบอด แล้วก็ต้องเดินผ่านที่ดินของลุงแผนเป็นประจำ เขาบอกว่าตัวลุงแผนเนี่ยไม่พอใจที่เขากับครับ พ่อต้องผ่านที่ดินเป็นประจำต้องเดิน
เข้าที่ของตัวเองที่อยู่ด้านใน ก็เลยทะเลาะกันเขาบอกว่าลุงแผนผลักพ่อเขาตั้งสองรอบจนล้มอะเขาก็เลยโมโหไปเอามีดแล้วก็มาฟันแบบเขาบอกเขาฟันไม่ยั้งเลยอะจนลุงแผนสภาพเป็นอย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เราส่งคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราไปที่บ้านนะคะที่บ้านของคนเจ็บอะค่ะ ยังมีรอยเลือดหยดเป็นทางอยู่เลยนะคะมาถึงรั้วหน้าบ้าน คนเห็นเหตุ

ตาแผนกับเด็กๆก็ยืนดูรถไถนาของชาวบ้านที่หน้าบ้านนะคะ จู่ๆในรมเดินออกมาจากที่ของตัวเองแล้วมาเตะตาแผนสองครั้งนี่ เด็กๆบอกตาแผนโดนเตะก่อนด้วยซ้ำโดนไปสองครั้ง ตาแผนล้ม แล้วก็มีการใช้ ขอืม องมีคมฟันเข้าที่คอสองครั้ง ในรม ไปเอามีดมาฟันที่หลังที่คอตาแผนอีกสองครั้ง
คือตาแผนเนี่ยพยายามป้องกันตัวคือเอามือมากันที่แขนก็เลยโดนฟันไปด้วยอะค่ะ
นายสำริทพ่อของในรมมาห้ามก็รีบเก็บมีด
เหน็บมีดเหรียญเก็บมีดหมดขึ้นรถจักรยานยนต์พาในรมลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุหนีออกไปเลย
อันนี้เด็กให้ข้อมูลนะคะเด็กชายอายุสิบเอ็ดกับเก้าขวบที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ที่จริงเขาเดินมาจากตรงในบ้านแล้วตะแผนยืนอยู่ตรงนู้นครับ แล้วเขาก็เดินมานี่แล้วก็เจอกันพอดี แล้วเขา
เถียงอะไรกันไหม ไม่เขาก็วิ่งมาต่อยแล้วเขาก็วิ่งมาที่รถแล้วก็หยิบเหรียญฟันครับ มีดอิเหน็บอีกครับ
ตาแผนได้ทำอะไรไหมตอนนั้น ตาแผนทำอะไรอยู่ตอนนั้น ไม่อะ ยืนดูรถอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วตาลิศกับตาลมอะเขาทำอะไรอยู่ เขาถางหญ้าเขาเดินมาเจอกันครับ พอทำร้ายเสร็จเขาไปไหนต่อ
เขาเขากลับบ้านนะ เขาบอกให้ลูกเขากลับบ้านไปนู่น แต่ตาแผนไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรใช่ไหมวันนั้น ไม่อะ
นี่ค่ะเด็กบอกว่าตาแผนเนี่ยโดนก่อนเลยยังไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยโดนฟันนะคะ
ทั้งมีดเหน็บมีดเหรียญเนี่ยมาฟันตะแผน นางเอื้องพรมคล้ายอายุเจ็ดสิบสามเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านของในแผนคนเจ็บอะค่ะก็บอกว่าเมื่อวานเนี้ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
ไม่เห็นว่าในแผนไปตะโกนด่าทออะไรใครเลย แล้วเห็นกับตาเลยว่าในรมกับพ่อ
หาเรื่องและทำร้ายในแผนก่อนจริงจริงเขาเห็นกับตา ในแผนเนี่ย
รับจ้างถางย่าพอเลิกงานก็ไปซื้อเหล้าขาว
มานั่งกินหน้าบ้านนั่งมองรถไถนาไปวัน
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหากับใคร
ไม่เคยทะเลาะกับใครด้วยซ้ำพ่อของในรมก็สนิทกับในแผนนะ
ครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมในรมทำร้ายในแผนขนาดนี้
ในแผนอายุก็เยอะในแผนตัวเล็กนิดเดียว
จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้ในรมนะคะ
ตะโกนเลย นั้นยายยายก็เห็นว่าตาแผนก็ยืนดูรถไถอยู่ที่ริมถนนใช่ไหมครับ แล้วแล้วสองพ่อลูกนั้นมาถึงยังไงก็ทำเลยเหรอ เห็น ลูกลูกเขาอะเดิน
คู่กับเด็กที่จะไปเอาโทรศัพท์ว่ามันเดินยิ้มมา
แกะล้มแล้วก็เอามือขวัญ
เหรียญเหรียญงอตรงนี้มันถึงหมดเลยนะ
บอกว่าตะแผนจะต่อยเขาก่อนจะทำร้ายเขาก่อน
เปล่าสาธุคน ไม่ซื้อไม่โกง
ตาแผนก็อยู่ของแกยืนดูรถไถอยู่ปกติ
ยืนอยู่รถไถมีเราอยู่กักนึง
ยังจะเปิดกินก็ไม่กินก็ไม่รู้ใจตำรวจมาสอบสวนเรา

นี่นะคะเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์

กับที่ในรมผู้ก่อเหตุอ้าง
อ้างว่าในแผนไปผลักพ่อเขาล้มก่อนเนี่ยค่ะ

ในแผนไม่ได้ด่าอะไรด้วยซ้ำในแผนโดนเตะก่อน

นี่ค่ะทั้งหลานทั้งเพื่อนบ้านให้ข้อมูลที่ตรงกัน
ซึ่งเป็นข้อมูลที่แตกต่างจากที่ผู้ก่อเหตุเล่า

น้องสาวในแผนค่ะน้องสาวคนเจ็บนะคะ

เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่เป็นปัญหากันเนี่ยนะคะ
คือที่ดินของในรมและพ่ออยู่ด้านหลังที่ดินของในแผน
ก็คือที่ดินของน้องสาวด้วยนี่แหละ

ในรมต้องจอดรถริมถนน

ที่ดินของในรมไร่หนึ่ง เป็นที่ดินตาบอด
ก็คือหน้าที่ดินของในรมติดกับที่ดินของเธอและของในแผนนะคะ

คูน้ำกับป่าตรงที่ดินของในรมเนี่ย
อยู่ระหว่างทางเทศบาลตำบลห้วยกรดพัฒนาเข้ามาถม
เพื่อทำถนนแล้วก็เป็นทางผ่านให้
การเข้าออกที่ดินของในรมในเวลานี้ที่ต้องเดินผ่านที่ดินของนางสมจิตแล้วก็ในแผนเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้มีใครหวงอะไรเลยไม่ได้มีใครห้ามอะไรเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมในรมไปหงุดหงิดอะไรมาขาดยาหรือเปล่า
เดินมาหาเรื่องในแผนแล้วฟันในแผนจนบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าคำถามก็คือแล้วทำไมต้องล้อมรั้ว
เธอก็เลยบอกว่าอ้าวก็ต้องล้อมรั้วสิตอนกลางคืนมันเปลี่ยวนะตรงเนี้ย
บางคืนวัยรุ่นนัดส่งยาเสพติดมั่วสุมยาเสพติดกันในป่า
กับพี่ชายก็กลัวกลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะอายุเยอะกันแล้วก็เลยทำรั้วล้อมบ้าน
แต่ไม่เคยห้ามในรมกับพ่อผ่านที่ดินเพื่อเข้าไปในที่ดินของเขาเลยนะ
ก็เข้าออกนี่แน่พี่ก็ไม่ได้ห่วงนะ พี่ไม่ได้ห่วงเลยนะ
เออเขายังเขาก็ยังบอกให้พี่ล้อมเลยเขาบอกล้อมไปสิ
ว่าอย่างนี้แต่พี่อะยังไม่ล้อมหรอกก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะเผื่อเขาเดินมาเดินเดินเข้าเดินออกไง
บางทีมาเขาก็ถ้าพี่มาแล้วเปิดประตูนะเขาก็จะมาขับรถมาถึงตรงนี้มาจอดไว้พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่ใช่พี่กับเขาทะเลาะกันนะก็ดีกันอยู่ก็คุยกันอยู่แต่เขามีปัญหากับพี่ชายตรงนี้แต่เราไม่รู้ไงว่า
เขาก็ว่าเขาคุยกันนะคุยกันทุกวันนะแต่ไม่รู้วันนั้นมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
ฟันข้างหลังอะแล้วก็แบบกะเนี่ยคือตรงคอเนี่ยใช่ไหมเพราะว่ามันศูนย์รวมมันก็กะว่าจะเอาให้ตายอะ
มันก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายแล้วแหละเขาว่าอย่างนั้นถ้าไม่งั้นคนบ้าก็ต้องไปฆ่าคนโน้นคนนี้ได้หมดอะสิ
ทีนี้ค่ะนายสำริทพ่อของในโรมคนก่อเหตุก็ขอให้ข้อมูลบ้าง เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะ เขากับลูกเนี่ยไปถางหญ้า
เตรียมสร้างบ้านในที่ดินด้านหลังที่ดินของในแผน ในแผนตะโกนด่าเขาจริงๆเขายืนยันว่าในแผนตะโกนด่าเขาก่อนว่าเข้ามาทำไมที่ของกูลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วก็มาหาเรื่อง มาผลักเขาล้มจริงๆนี่ ครับ
นายสำริดบอกว่านี่ไงที่ข้อศอกด้านซ้ายอะยังมีแผลอยู่เลย ในรมลูกชายก็เลยโมโหไม่พอใจก็เลยไปเอาคืนแต่พอเห็นว่าลูกชายทำร้ายในแผนนายสำริดบอกว่าผมก็เข้าไปห้ามลูกนะแล้วก็พากลับบ้านนะไอ้ที่พากันออกไปเนี่ยไม่ได้หลบหนีเลยมาเก็บของ บอกญาติญาติให้หารถ
พาในรมเอาของกลางไปมอบตัวกับตำรวจพ่อยืนยันว่าไม่ได้หนีนี่ไงบาดแผลเนี่ยที่ข้อศอกเนี่ยศอกถลอกเลยเพราะในแผนอะผลักเขาล้มจริงๆเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะในสำริดพ่อของในรมคนก่อเหตุบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลูกชายพ่อเนี่ยติดยาบ้า ติดยาบ้ามันนานมาก สมองฟั่นเฟือนปัจจุบันต้องใช้ยากล่อมประสาท มีบัตรประจำตัวผู้ป่วยทางประสาทอยู่ก็เอาบัตรมาให้นักข่าวดูยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยจริงๆแล้วก็บอกว่า แต่ในรมเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่เคยทำร้าย
นะสมองฟั่นเฟือนก็เอาแต่ยิ้มขอเงินพ่อขอเงินคนในหมู่บ้านซื้อเครื่องดื่มชูกำลังกินไปวันๆสาเหตุที่ลูกชายคลั่งและทำร้ายในแผนก็เพราะว่าลูกชายเห็นพ่อเห็น
นายสำริทเนี่ยถูกผลักล้มถูกทำร้ายจริงอันนี้คือสาเหตุ
เขาด่าเรื่อยครับ และไอ้นี่เขาก็

ผลักผมคว่ำเลย แล้วไอ้นั่นยืนข้างผม ลูกชายอะ คว่ำไปเห็นจะซ้ำพอไอ้นั่นฟันเลยฟันได้มีดเหน็บไม่มีใครเอาไว้แล้วครับ ถ้าลงผมไม่ห้ามนะ ผมเล่าตรงๆเลย ลูกผู้ชาย มันลงคล้อมเลย

จะแทงหัวคั่วหัวใจอะ มีดน่ะ ผมปัดมีดทิ้ง ลูกผู้ชายเราต้องมอบ
เราผิดฟันเขาแต่มันจะยังไงก็ช่างมันบ้าทั้งคู่
ไอ้นั่นก็กินเหล้า มันบ้าไอ้นั่นก็บ้ายิงกับลูกผมอีก
แล้วไปด่าผมทำไม หมาจะแทมยังคุมกับสติได้
นี่นะคะทีนี้ข้อมูลก็ไม่ตรงกันนะคะ
สองฝ่ายข้อมูลก็ไม่ตรงกันแต่สุดท้ายเนี่ยในแผนเขาเจ็บ
แล้วเขาก็เจ็บหนักด้วยไงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
ในส่วนของคนก่อเหตุนะนะแล้วโดนแจ้งข้อหานักเลยนะคะ
คุณผู้ชมในรมเนี่ยโดนแจ้งข้อหา พยายามฆ่านะพยายามฆ่าก็นำตัวไปฝากขังนะคะ
ส่วนในแผนนะคะอยู่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะคะ
บาดแผลที่ถูกฟันนะคะช่วงปลายคางจนถึงคอฝั่งขวาเนี่ยสามแผล
แล้วสามแผลนี้คุณผู้ชมคือเวอะหวะนะคะ ครับ
มันลึกไปถึงเส้นเอ็นเลยนะคะคือต้องเย็บต้องดูอาการ
หมอบอกว่ามันอาจจะแบบแผลติดเชื้อส่วนอีกสองแผลอยู่ที่ช่วงด้านหลังอะค่ะ
ต้นคอกับที่แขนขวาอันนี้คุณหมอทำแผลเรียบร้อยแล้ว
โดยรวมพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ยังกลับบ้านไม่ได้
ต้องรอดูอาการก่อนว่าในแผนจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านะคะ ครับ